ไหนก็ไหนไปให้มันสุดไปเลยก็แล้วกัน

เขาขับรถผ่านไปเจออะไรไปดูนะฮะ
เมื่อวานขับผ่านทางนี้นะครับ ก็
สงสัยว่าเข้ามานั่งทำอะไรกัน

ใกล้ๆอีกเลยจอดแวะดูเลย

จริงก็รูปที่เราเห็นเมื่อวาน
ไม่ใช่ คนมานั่งคุยนั่งประชุมกัน
แต่เป็นตุ๊กตา

มาทั้งหมู่บ้านไหมคะนึกว่าเมืองลับแล
นี่คือเจ้าของคลิปเนี่ยเขาย้อนมาตอนกลางวัน

เพราะเมื่อวานเนี่ยผ่านมาตอนกลางคืน

แล้วคิดดูว่าตอนกลางคืนเนี่ยมันจะหลอนขนาดไหน

ใช่ แล้วจับกลุ่มเหมือนกับโอ้โห ยืนกันแบบ เป็น ดงสัม ภเวสีอย่างนั้นเลยอะนะครับ สรุปที่เรา เห็นเมื่อวาน

อะค่ะ นี่ฮะ
นี่เป็นติ๊กต๊อกนะฮะของผู้ที่เป็นพนักงานขับรถส่งของ
บอกตอนกลางคืนนะนะขับไปบนถนนในพื้นที่ตำบลหนองตากยา
อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีเห็นคนยืนรวมกันเป็นกลุ่ม
ดูแบบแปลก จะเป็นวิญญาณหรือเปล่าก็ไม่รู้ ได้คน
มันหลอนแต่ก็สงสัย สุดท้ายกลาง วัน เนี่ยต้องย้อน มาดูนะฮะ วันนี้ขับผ่านใกล้ๆเลย จอดแวะดูเลย แล
นี่เช้าวันต่อ มาขับ รถย้อน มาดูตรง จุดเดิม นะครับทุกผู้ชมครับ จริงๆก็รูป ที่เราเห็นเมื่อ วาน
แล้วสิ่งที่เห็นเมื่อตอนกลางคืนก็อ๋อมันคือตุ๊กตา

ใส่เสื้อผ้ากางเกงใส่หมวก
บางตัวก็มีวิกใส่นะวิกผมอะนะ
ติดไว้ตามต้นไม้ริมถนนแบบนี้

เกิดใครตกอก ตกใจนึกว่า ผีหลอกอะ คนมานั่ง คุยนั่งประ
หักพวงมาลงพวงมาลัยขึ้นมานี่เกิดอุบัติเหตุได้เลยอะ
คือคนที่ทำเนี่ยเราเจอเจ้าของหุ่นแล้วนะฮะ

ถูกผิดอย่างไรเดี๋ยวท่านผู้ชมลองฟังดูกันแล้วกันนะครับ
เขาก็ต้องการพิสูจน์ให้หายสงสัยนี่สุดท้ายนี่ฮะ
ท่านผู้ชมครับ เราก็ไปเจอแล้วนะฮะ
หุ่นตรงนี้เนี่ยมีสิบแปดตัวนะครับ
เป็นหุ่นผู้หญิงสี่ผู้ชายสิบเด็กอีกสี่นะครับ
แขวนไว้ที่ต้นไม้ บางตัวก็วางไว้ใต้ต้นไม้
หรือว่าเอาไปทำลักษณะนั่งชิงช้าก็มี
จุดตรงนี้นะฮะ เป็นริมถนนพังตรุหนองตากยาช่วงกมที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม นะครับ
หน้าบ้านไร่ปรีชาที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
สำรวจหุ่นกันเรียบร้อยเนี่ย
เห็นไหมตรงนี้นะฮะเผื่อใครผ่านไปผ่านมานะครับ
ที่เขาผ่านไปผ่านมาก็เลยมองโอ้โหมันเห็นไหม มันคล้ายมากนะ
มันเหมือนจริงจริงแล้วคือไอ้กลางวันเนี่ยมันอาจจะเห็นชัดว่าแบบ
การเคลื่อนไหวไม่เหมือนคนแต่กลางคืนมืดมืดน่ะอืม
มันหลอนเลยนะคะ คือกลางวันเนี่ยอย่างมากมันก็แกว่งไปแกว่งมา
ก็ยังพอรู้ว่าเออมันคงเป็นหุ่นเหมือนหุ่นไล่ฟางหุ่นไล่กา
อ่านี่ถ้าหมุนอย่างนี้กลางคืนก็ยุ่งแล้วฮะนี่เห็นไหม
หล่อแล้วเขาทำท่าน่งท่านั่งยืนคุยกันแบบเป็นสิบน่ะ
แสงเผื่อใคร ขับรถผ่าน แล้วคิดดูเวลาขับรถผ่านและแสงไฟหน้ารถมันส่องมาแวบวับอีก

คนที่เป็นชาวบ้านแถวนี้อาจจะพอทราบข่าวไง

ผู้ชมครับเห็นบ้านนะฮะมีบ้านคนอยู่แถวนี้นะครับ
สุดท้ายเราก็เจอเจ้าของหุ่นนะฮะ
อายุเจ็ดสิบสองปีนี่เสื้อแดงตรงนี้นะฮะ

แกบอกว่าหุ่นแต่ละตัวเนี่ยแกสร้างขึ้นมาเอง

แล้วพันด้วยใบตองแล้วก็เอาเสื้อผ้าเก่าเนี่ยมาสวมใส่ให้
ก็สวมชั้นแรกก่อนให้พอเป็นทรงแล้วค่อยเอาเสื้ออีกตัวนึงมาสวมทับ
เพื่อให้ดูเหมือนกับสวมเสื้อ แล้วก็จัดเป็นทรงแล้วก็เอามาวางไว้ที่แถวถนนหน้าบ้าน
ถามว่าทำไมต้องทำแบบนี้ ค่ะ
คุณตาใหญ่แกบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแกป่วย

ทีนี้ช่วงกลางคืนถนนแถวบ้านเนี่ยวัยรุ่นมันชอบมาจับกลุ่มขี่จักรยานยนต์แข่งกัน
แว้นอยู่หน้าบ้าน เคยไปเตือนเคยไปบอกมันก็ไม่ฟัง
ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยสร้างหุ่นขึ้นมาเอามาแขวนที่ต้นไม้
ปรากฏว่าแก้ปัญหาได้ฮะ ไม่มีใครกล้าผ่านไปผ่านมา ค่ะ
นึกว่าเจอผีก็เลยสร้างต่อเนื่องมาเรื่อยไงคุณรัชพร
จากตัวสองตัวตอนนี้สร้างไปแล้วสามสิบกว่าตัว
ที่เราไปเนี่ยเรานับได้เนี่ยเหลือสิบแปดนะฮะ
มีตัวที่แขวนต้นไม้ก็มีเวลามีลมพัดมันก็เคลื่อนไหวได้
เสาร์อาทิตย์คนเขาทราบข่าวเขาเริ่มไม่กลัวแล้วทีนี้
เริ่มมาขอถ่ายภาพ บางคนมาขอซื้อก็มี ค่ะ

แล้วกลางคืนมันก็เบาไปเบาไปนี่ผมไปซ่อมมอเตอร์ไซค์เขาบอกว่า
มันวัยรุ่นไปคุยกันที่ร้านมอเตอร์ไซค์บอกมันไม่กล้ามาที่นี่หรอก
ดึกมาแล้วขนหัวลุก ครับ ทีนี้ผมก็เอ๊ะมันกลัวมันกลัว
ก็เลยเริ่มทำมาตั้งเอาเด็กมานั่งแล้วก็ถ่ายรูปกัน
บางคนก็บอกไม่ยังมีคนมาขอซื้อด้วยซ้ำ ผมก็บอกวิธีทำไปเนี่ย เออ
ผมใช้ใช้แค่ใบตองใบตองแห้ง เพราะเราก็มีวัสดุเยอะในในในสวนอืม
มีลุงแดงนะฮะเป็นเจ้าของร้านค้าที่อยู่แถวจุดที่ คุณตาแกเอาหุ่นไปตั้งเอาไว้นะครับ
บอกว่าก็รู้นานแล้วล่ะว่าเขาทำหุ่นแบบนี้มาวางไว้แถวริมถนน
แถวหน้าบ้าน แต่กลางคืนที่เห็นมันก็ดูหลอนอยู่นะแม้จะรู้ว่ามันคืออะไรนะครับ
แล้วเวลาลูกค้ามาซื้อของที่ร้านแล้วเห็นหุ่นพวกนี้เขาก็จะถามกันว่าเออมันคืออะไรยังไง
สุดท้ายเขารู้แล้วเขาก็ชินกันแล้ว
บางทีก็กลางคืนมันก็รู้สึกเปรี้ยวนะ เออวิว วิววิวนะ
เวลาลูกค้าเขามาซื้อของเขาถามเราว่าเอ๊ะเขาทำเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย อ่า กลางคืนกลางคืนมันน่ากลัวนะ คนในพื้นที่เองนะ
นี่แล้วกลางคืนจะเป็นอย่างนี้อันนี้ช่วงโพลเพลนะยังไม่มืดมากนะ
ผมว่าบางทีอาจจะต้องลองพิจารณาดูว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาเป็นคนต่างถิ่น

รถคว่ำรถชนขึ้นมาแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวมันจะยุ่งนะ คุณคุณตา

คุณตาใหญ่เจ้าของบ้านเจ้าของคุณลองลองดูดีนะ

ว่าเออมันจะมีวิธีอื่นไหมถ้าเกิดแหมเด็กแว้นมันก็
แว้นรถอยู่หน้าบ้านแกแล้วไม่ได้พักผ่อนอย่างนี้แกป่วยอย่างนี้

แต่เอาหุ่นมาแขวนเกิดเราไม่รู้อะเราเราขับไปแล้วเราตก
พี่อุ๋ยต้องขับผ่านไปทางนั้นยังไงดีอะ
ถ้าก็ถ้าไม่รู้ถ้าเกิดใจแข็งหน่อยแล้วพอตั้งสติได้มันก็ขับผ่านไป

เกิดเขาประสบอุบัติเหตุขึ้นมาแล้ว
แล้วยี่สิบกว่าตัวระยะทางในการแขวนมันนานอยู่นะ

ก็ดงอะเป็นทั้งดงเลยอะนี่เห็นไหมฮะ อืม

กลางคืนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

เหตุผลของคนที่ทำหุ่นขึ้นมาแขวนเอาไว้ก็ทราบกันแล้ว